ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับมาให้กำลังใจ
คุณตูนบอดี้แลมกับโครงการเก้าคนละเก้าแม่
ของคุณตูนบอกว่าเป็นห่วงลูกชายเรื่องสุขภาพ
อยากให้ทำตามที่คุณหมอแนะนำอย่างเคร่งครัด
ด้วยครับส่วนการวิ่งวันนี้ก็เข้าสู่วันที่
นะครับยอดเงินบริจาคก็ทะลุไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทแล้ว
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมครับมีภาพประทับใจเกิด
ขึ้นระหว่างการวิ่งของคุณตูนไปชมภาพพร้อม

คุณผู้ชมจู่นะฮะคุณตูนก็วิ่งอยู่

นั่งอยู่คนเดียวป่วยอยู่ในเพลิงพักในบ้าน
แล้วก็มีท่อหายใจอยู่ใส่ท่อด้วย

เพราะว่าคุณยายป่วยนะครับคุณตูนเข้าไปก็ก้มกราบเลยคุณ

ระหว่างทางที่คุณตูนวิ่งผ่านไป
จะเหนื่อยแค่ไหนจะไกลก็ยังวิ่งเข้าไปหาคุณยายแบบนี้แหละครับ

ในโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาล
ทั่วประเทศเซตแรกวันนี้เริ่มจากร้านค้าหน้าฟาร์มครับ
จังหวัดสงขรามุ่งหน้าปั๊มปรทหัวไสจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นจังหวัดที่สี่แล้วครับต่อเนื่องจากยาลาปัตตานีมาถึงสงขรา
ท่ามกลางฝนตกเป็นระยะอย่างที่เห็นนะครับ
ที่สองตูนออกเดินทางพร้อมคณะจากปั๊มปรทหัวไซมุ่งหน้า
ร้าน หนึ่งร้อยหกสิบแปด Station ครับ
และขณะที่ตูนและคณะวิ่งผ่านบริเวณหน้าอบตหัวไซ
มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเด็กชายธเนธพลช่วยสมอายุสิบปี
เขาป่วยคุณผู้ชมป่วยด้วยโรคเนื้องอกในสมองนั่งวิวแชร์ไปรอมอบพวงมาลัยธนบัตร

นี่จังหวะนี้คุณตูนก็รับมอบเงินเป็นพวงมาลัยธนบัตรจากน้อง

นี่ฮะด้วยความที่เป็นแฟนคลับด้วย

ท่ามกลางความประทับใจของประชาชนที่ไปรอมร่วมบริจาคเงินจำนวนมากครับ

นี้ตูนได้ทำลายสถิติการวิ่งครั้งที่แล้วจากกรุงเทพบางสะพานไปยังประจวบ
ตั้งเป้าไว้ที่ สี่ร้อย กิโลเมตร
โดยเซตสุดท้ายของวันนี้อยู่ที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ขณะที่นางประนอมแล้วก็นายอนุรัติคงมาลัยพ่อและแม่ของตูนบอกว่า
ติดตามข่าวสารเรื่องของการวิ่งของลูกชายตั้งแต่ยาลา
แล้วก็จะตามไปให้กำลังใจถึงเชียงบรายครับ
ตอนนี้ทั้งสองคนจะป่วยเพราะว่าเจออากาศที่แปรปรวนทั้งเรื่องของลมทั้งเรื่องของฝน

รับว่าเป็นห่วงลูกชายแล้วก็ตักเตือนเรื่องของต้องมีวินัย
เรื่องของการดูแลตนเองแล้วก็ต้องรักษาสุขภาพตามคำแนะนำของทีมแพทย์อย่างเคร่งครัด
พร้อมขอบคุณคนไทยทั้งประเทศทุกคนเลยครับที่ให้กำลังใจลูกชายมาตลอดนะครับ
ตอนนี้ยอดบริจาคก็พุ่งสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทแล้วก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ยังคงวิ่งเพิ่มขึ้นแบบเรียลไทม์อยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยที่ให้กำลังใจคุณตูน
มีนักกรีธาต่างชาติออกมาโพสต์ภาพให้กำลังใจด้วย
นี่เลยภาพนี้ คือเป็นนักกรีธาทีมชาติของสหราชอาณาจักรโมฟาราหลายคนจะอาจจะรู้จัก
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกวิ่งระยะไกลปี สองพันสิบหก
ก็มาโพสต์ภาพลงเฟซบุ๊คให้กำลังใจคุณตูน
ทำกิจกรรมเก้าคนละเก้าด้านคุณตูนก็โพสต์ไอจี
ขอบคุณสำหรับถ้อยคำที่เป็นแรงบันดาลใจ
โอ้โหอันนี้ก็ไม่ใช่แค่ดังในประเทศไทย

ให้กำลังใจบอกให้คุณตูนวิ่งต่อไปเรื่อยค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถส่งไลน์มาร่วมให้กำลังใจคุณตูน
รวมทั้งเรื่องของการบริจาคเงินยังคงบริจาคได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
วิ่งกันฝ่าสายฝนเลยนะคะต้องส่งกำลังใจจริง
แล้วก็ถือว่าคุณตูนก็เหมือนกับเป็นความหวังของใครหลายคน ใช่ครับ
คนที่เขาเจ็บป่วยอยู่ได้เห็นคุณตูนวิ่งมาแล้วก็มาให้กำลังใจเนี่ย

มีแรงมากขึ้นมีกำลังใจเพิ่มขึ้น